นับตั้งแต่นายโรดริโก ดูเตอร์เต้
อดีตนายกเทศมนตรีเมืองดาวาว
สาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานธิบดีของฟิลิปปินส์

การดำเนินนโยบายที่เด็ดขาดในการแก้ปัญหาอาชญากรรม
และสงครามปราบปรามยาเสพติด
ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปถึงกว่า เก้าพัน คน
ก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
จากประชาคมระหว่างประเทศ
เกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของสิทธิมนุษยชน
แต่ก็ยังมีชาวฟิลิปปินส์จำนวนไม่น้อยครับ
ที่ยังคงเลื่อมใสในตัวผู้นำรายนี้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
จิตกรรายหนึ่งกำลังเร่งวาดภาพเหมือนของนายโรดริโก ดูเตอร์เต้ประธานาธิบดีคนปัจจุบัน
ที่กำลังจะบริหารประเทศครบหนึ่งปี
นับตั้งแต่สาบานตนเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนปีที่แล้ว
เฮเดนซีซ่อนนักธุรกิจที่ผันตัวเป็นศิลปิน
และสนับสนุนประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ระบุว่า
รังสรรค์ภาพวาดจำนวนมากของผู้นำฟิลิปปินส์รายนี้เอาไว้
เพื่อบันทึกมรดกและผลงานของดูเตอร์เต้ในช่วงที่ผ่านมา
เขาบอกว่าศิลปะเหล่านี้ถือเป็นพื้นฐานของการบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้น
ในแง่ของการเมืองหรือประเด็นที่เกี่ยวข้อง

ประสบการณ์และสิ่งที่ต้องการจะสะท้อนลงไปในผลงาน
ตั้งใจที่จะให้ผลงานศิลปะของเขา
นำเสนอดูเตอร์เต้ออกมาในฐานะประธานาธิบดีของมวลชน
สำหรับภาพเหมือนของผู้นำฟิลิปปินส์
มีสนุนราคาไล่ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
จนถึงเกือบ ห้าหมื่นห้าพัน บาท
โดยผลงานของศิลปินรายนี้ที่ขายดีที่สุด
และรายได้ทั้งหมดเขาก็จะนำไปมอบให้กับองค์กรการกุศลของรัฐบาล
Duterte Do solemnly swear. Do solemnly swear. หลังจากที่สาบานตนเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ
ดูเตอร์เต้อดีตนายกเทศมนตรีเมืองดาวาว
ได้กลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่มาจากทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์
ซึ่งมีกองกำลังติดอาวุธสู้รบอยู่ในพื้นที่อย่างยาวนาน
นับตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่
เขาประกาศทำสงครามกับขบวนการค้ายาเสพติด
ในช่วงปีเดียวมีผู้ถูกสังหารไปแล้วกว่า เก้าพัน คนในสงครามนี้
โดยผู้เสียชีวิตมาจากทั้งปฏิบัติการของตำรวจและกลุ่มบุคคล

ก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
จากประชาคมโลกและองค์กรระหว่างประเทศ
ชี้ว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน
เหนือจากการกวาดล้างอาทยากรรมแล้ว
ผู้นำฟิลิปปินส์ยังได้ให้คำมั่น
ที่จะยุติความขัดแย้งกับกลุ่มกระบดแบ่งแยกดินแดน
ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน
และอีก สอง ล้านคนต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่น
ในช่วง สี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา
แต่ความท้าทายล่าสุดของผู้นำฟิลิปปินส
ปะทุขึ้นในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังกลุ่มติดอาวุธที่ประกาศสวามิภักดิ์กับกลุ่มไอซิส
บุกเข้าโจมตีเมืองมาราวีทางตอนใต้ของประเทศ
นำมาสู่การประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วเกาะมินดาเนา
ก็เป็นไปด้วยความราบรื่นและแนบแน่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
แม้ว่าจะมีประเด็นปัญหาความขัดแย้งเรื่อง
พื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้
ยาวนานอย่างสหรัฐที่ผู้นำฟิลิปปินส์
เปิดฉากใช้วิวาทะโจมตีอยู่บ่อยครั้ง Rodrigo Roa Duterte. ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน